สองท่านนะครับวันนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์กันฝนแล้วก็
กลุ่มก้อนเมฆอึมครึมแบบนี้

ชาวจังหวัดเชียงรายหลังจากนี้คงจะได้เจอกันบ่อยขึ้น
จากชาวจังหวัดเชียงรายแล้วคนกรุง

นี่แหละครับอันเดียวกันนี่แหละครับ อ๋อได้โรแมนติก

เดี๋ยวขอฝากไว้ก่อน
ทำไมถึงต้องเอาร่มมาแบบนี้นะครับ

มีการติดตามพายุการเคลื่อนตัวมาอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าวันนี้เองพายุนั้นได้มีการเคลื่อนตัวมาในจุดที่
มีบทบาทจะส่งผลต่อลักษณะอากาศ
มาถึงกระแสลมที่พัดผ่านเมืองไทยของเรา
ก็คืออยู่แถวบริเวณทางตอนบนของฟิลิปปินส์แน่นอน

กระแสลมดังกล่าว

อยู่แถวบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ก็คือแถวบริเวณทางตอนล่างของประเทศจีนเนี่ยนะครับ
ปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออย่างต่อเนื่อง
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ก่อนหน้านี้เป็นฝนลักษณะที่มีการ
เก็บความชื้นมาแล้วก็กลายเป็นฝนตก

แต่ว่าหลังจากนี้ฝนจะตกเรื่อย
และที่สำคัญคลื่นก็จะมีความรุนแรงมาก
ขึ้นหลังจากที่ตั้งแต่เมื่อวานนี้

นี่คือภาพที่แสดงการก่อตัวของกลุ่มฝนตอนนี้

สังเกตว่าตอนนี้สีฟ้าคือฝน

อยลงมาเรื่อยและถ้าหากคุณผู้ชม
ดูตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะพบว่า

ภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาค

จากการตรวจสอบตอนนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำปางลำพูน
มีกลุ่มฝนเข้ามาเป็นระยะตกต่อเนื่องนะครับ
คาดการณ์ว่าจะเป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงพรุ่งนี้เช้าเลย
ส่วนนี้ครับเป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในช่วงค่ำคืนนี้
ก็จะพบว่าฝนนั้นมีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ถึงแม้ว่าฝนในค่ำคืนนี้ต่อเนื่องไปถึงเช้าพรุ่งนี้
จะไม่ได้เป็นกลุ่มฝนที่กลุ่มใหญ่มากนักนะครับ
แต่ว่าการที่ตกมาต่อเนื่องแบบนี้ก็อาจจะเป็นอุปสรรคสำคัญได้นะครับ
ดังนั้นที่ทางผู้ว่าบอกว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันที่มีสภาพอากาศที่เหมาะสม
ก็ถือว่าเป็นวันที่เหมาะสมจริงนะครับ
เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปฝนก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น
หากดูภาพนี้ก็จะพบว่าฝนในช่วงบ่ายจะไปหนักหน่อย

เป็นฝนที่มาจากภาคเหนือแล้วก็เข้าภาคอีสานต่อ
ดังนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือฝนทั้งเรื่องของน้ำป่าที่หลังจากนี้ก็จะเพิ่มมากขึ้น
รวมไปถึงเรื่องของกระแสลมที่จะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นในพื้นที่นะครับ
นี่คือตอนบนส่วนตอนล่างครับสถานการณ์คลื่น
คุณผู้ชมดูคลื่นสีม่วงครับคือคลื่นสูงประมาณสองสามเมตรนะครับ
ซึ่งหลังจากก่อนหน้านี้ขยบถอยห่างเมืองไทยของเราไป
วันนี้กลับเข้ามาประชิดติดแนวชายฝั่งอีกแล้วนะครับ
แล้วก็คาดการณ์ว่าจะเคลื่อนที่มาประชิดแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงกลางเดือนเลยนะครับ
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือก็ยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งโดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง
และที่สำคัญครับใครที่จะทำกิจกรรมต่างๆตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปทั่วไทยเลยนะครับ
ต้องพกอุปกรณ์กันฝนตรวจสอบสภาพอากาศทุกครั้งด้วยนะครับ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ